มาดูอุบัติเหตุที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะ
ขับรถเก๋งสีขาวไปเฉียวชนเข้ากับรถเก๋งอีกคันเป็นโตโยต้ายาริสสีแดง
หลังจากนั้นก็ขับหลบหนีไปไปแหกโค้งค่ะ
เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนคนงานที่เขากำลังทำงานก่อสร้างถนน
แล้วไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตและคนบาดเจ็บด้วยนะคะ
หลังจากนั้นชาวบ้านพยายามให้พระสงฆ์ลงมาเกิดการตะลุมบอลกันขึ้น

พี่พี่

แม้ว่าจะพยายามหลบหนีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็แพ้กำลังชาวบ้านอยู่ดี
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยตอนที่พระสงฆ์รูปนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
เสียหลักรถไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
แล้วพยายามเปิดประตูลงมาจะหลบหนีนะคะชาวบ้านเข้าไปจับตัวนะคะ
ใช้ทั้งหมัดทั้งศอกไปชกไปต่อยชาวบ้าน
ชาวบ้านจับตัวไว้ได้ในที่สุดนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยจับพระสงฆ์รูปนี้กดไว้กับพื้นเนี่ย
แล้วพยายามจับมือไพร่หลังปรากฏว่าพระสงฆ์รูปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมทำอะไรไม่ถูกลักษณะเหมือนว่าสติแตก

สวดมนต์นโมตสะพระควโตอรหโตสัมมาสัมพุทธศะนะฮะ
สวดแบบนี้ตลอดเวลาเหมือนกับว่าตกใจทำอะไรไม่ถูกนะ
หลังจากที่ท่องนโมสามจบเรียกสติตัวเองแล้วตอนท้าย
ท่องบทแผ่เมตตาสัพเพสัตตาแบบนี้นะคะ
พอตำรวจมาถึงก็ยังไม่หยุดสวดมนต์ค่ะ
พอไปสอบถามจากชาวบ้าน
ทราบเบื้องต้นว่าพระรูปนี้ขับรถยนต์ขับมาด้วยความเร็วสูง

จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณโค้งบ้านธวัชชัยตำบลทงธานี
อำเภอธวัชชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
ว่าอยู่ระหว่างการขยายช่องทางการจราจร
แล้วมีคนทำงานเนี่ยเยอะมากทั้งข้างถนนทั้งเกาะกลางถนนเนี่ยนะคะ
สุดท้าย รถของพระสงฆ์ก็ไปพุ่งชนคนงานที่กำลังก่อสร้างถนน
ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสองคน
คนแรกชื่อว่านายน้อยชื่นชมอายุต้องแปดสิบสองปีนะ
เป็นคุณตาแล้วนะคะตอนแรกบาดเจ็บสุดท้ายคุณตาเสียชีวิตค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ชื่อว่านางอรพันธ์แก้วอำภัยอายุสามสิบหกปี
คนนี้ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลธวัฒน์บุรีนะคะ
คือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่ารถของพระรูปนี้
เฉียวชนเข้ากับรถเก๋งโตโยต้ายาริสค่ะ
เฉียวมาก่อนแล้วชนมาก่อนแล้วพระพยายามหลบหนีนะคะ
สุดท้ายมาพุ่งชนคนตายแบบนี้หลังจากที่จับตัวได้
พบว่าคือตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านสังเกตด้วยตาเปล่า
ลักษณะของพระสงฆ์มีอาการมืนเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
สับสนไม่มีเอกสารสูติบัติพระติดตัว

แต่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ

พอวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่พบว่า
ปริมาณแอลกอฮอลในตัวนั้นเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ

แปลว่าดื่มมาน้อยแล้วไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

แต่อาจจะสติแตกจนทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่านะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องมีการควบคุมตัวพระ
ไปทำการศึกแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาคือ หนึ่ง ชนแล้วหนี
ขับรถประมาทหวัดเสียวจนเป็นเหตุให้ผู้อื่น
แก่ความตายและได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เพิ่งมีกฎของมหาเทราสมาคมออกมา
ว่าตำรวจสามารถบังคับใช้กฎหมาย
ต่อพระสงฆ์ต่อสามเณร
เช่นเดียวกับคนทั่วไปคือเจอเมาแล้วขับ

แล้วไปเกิดอุบัติเหตุบังคับใช้กฎหมายได้เหมือนกันนะคะ